จากซีกโลกทางฝั่งยุโรปมาดูซีกโลกทางฝั่งเอเชียกันบ้าง
ที่อินเดียเจอเรื่องของสภาพอากาศ
หากวัดปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาบ้านเรา สมมติตก หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถือว่าหนักแล้วนะ นะครับ ค่ะ
ที่อินเดียตอนนี้เจอปริมาณน้ำฝนสูงถึง สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร
ถือว่าหนักที่สุดในรอบร้อยปีก็ว่าได้นะครับ
ทางการอินเดียเปิดเผยปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ในเมืองเชนนายเมืองเอกของรัฐมินนาทู
ทางตอนใต้ของอินเดียในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
สูงถึงกว่า สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร
คือธรรมดาถ้าเรื่องของสภาพอากาศนะ
ร้อยกว่าถือว่าฝนตกหนัก ถึงหนัก ที่สุดแล้ว แต่นี้ สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร เยอะแล้ว ค่ะ อืม
ก็ไม่รู้จะเรียกว่าหนักยังขนาดไหน
ซึ่งก็ทำให้หลายฝ่ายประเมินว่าฝนที่ทำให้เกิดน้ำท่วมรัฐมินาทูตอนนี้
อาจจะเป็นฝนที่ตกลงมาอย่างหนักที่สุดในรอบกว่าร้อยปี
โดยหน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาประเมินว่า
ฝนจะยังคงตกหนักในพื้นที่ไปจนถึงช่วงปลายสัปดาห์
ส่วนการรับมือสถานการณ์นะครับทางการอินเดียได้ส่งทหารบกและทหารเรือ
รวมทั้งตำรวจท้องถิ่นหลายร้อยนาย
พยพชาวบ้านที่ติดอยู่ในพื้นที่ประสบภัย
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีผู้ได้รับผลกระทบไม่ต่ำกว่า สองแสนคน
และน่าจะมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สองร้อยหกสิบเก้า คน
ขณะเดียวกันภัยพิบัตินี้ยังสร้างความเสียหายต่อบ้านเรือน
และก็สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน
และยังทำให้สนามบินต้องปิดให้บริการชั่วคราวด้วย
ล่าสุดนั้นนายนาเรนทราโมดีนะครับนายยกรัฐมนตรีอินเดีย
ได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบสถานการณ์แล้วนะครับ